มีหลากหลายเมนูที่น่าสนใจที่อยากจะขายเหมือนกันนะ
ปลาท่องโกไข่ลวกปิ้งข้าวเหนียว

มีขายโอ เด้ง ใช่หลากหลายไอ เดียโอโอ เด้ง โอเด้งญี่ปุ่นใช่ไหม

แต่ว่ารักนะจุ๊บเรามีให้คุณผู้ชม เอาล่ะไปสนุกสนานกันต่อ พาไป ค่ะ
อิ่มน้ำสำราญดีกว่าที่จังหวัดระยองนะครับไปทานกุ้งฝอยที่เขาทอดออกมาเป็นแพ
แพร่ใช่ไหม ชอบมาก เคยเห็นไหมขายตามตลาดทั่วไป สิบบาท
ยี่สิบบาทก็ว่ากันไปแต่เนี่ยโอ้โหเป็นกุ้งแพร่ที่มันใจโตมโห
ราณใหญ่กว่าชามอีก ใส่ชามนี่แหละ ฮะแล้วเอาอะไรใส่
แล้วก็กินเอาใส่ปาก ที่นี่ครับครัวอีสานห้านะครับ เอาเหรอ โอ้ใหญ่มาก
บอกแล้วว่าใหญ่ไหมเล่า เออ้ ที่ครัวอีสานห้าภัตตาคารภูทรบริเวณริมถนนสายระยอง โอ
แมลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเขาเปิดขายเมนูนี้แหละครับ
เป็นแบบอีสานรสแซ่บมีหลายอย่างนะทั้งส้มตำต้มแซ่บลาบก้อย
และอีกหลายเมนูแต่ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่แล้วก็ได้ดูความใหญ่กันไปแล้ว
นี่ก็คือกุ้งกระด้งแผ่นใหญ่ยักษ์นี่แหละฮะ โอ้ จานว่าใหญ่แล้วนี่ใหญ่ยิ่งกว่าจานอะ ใหญ่มาก
ไม่ใช่กุ้งฝอยตัวเล็กนะเป็นตัวที่แบบขนาดแบบใหญ่พอดี
มาแล้วอะค่ะ ถูกต้องครับเขาบอกว่าใช้กุ้งฝอยสดทอดในน้ำมันใหม่ๆแบบนี้นะครับ
แล้วก็ต้องทอดให้มันใหญ่กว่าจาน มันถึงจะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านครับ อืมค่ะ
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีตักกุ้งฝอยขึ้นมาเด้งดึงแบบนี้
เห็นแล้วน่ากินจริงความอร่อยของเมนูนี้มันอยู่ที่การผสมแป้งทอดกรอบ
เป็นสูตรลับของทางร้านบอกใครไม่ได้นอกจากบอกพ่อครัวกับบอกผู้ช่วย
นี่ ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะทำไม่ถูก เอ้าแล้วก็บวกกับเทคนิคในการทอดนะครับ
ปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็รอจนน้ำมันเนี่ยมันเดือดจัดร้อนได้ที่
แล้วก็ค่อยเทแป้งลงไปโอ้โหเท่านี้แหละครับมันก็จะฟู
เสิร์ฟไปพร้อมกับอะไรรู้ไหมน้ำจิ้มบ๊วยไง ถูกต้องครับอื มอ๋อ ต้องมีคู่กัน
นอกเหนือจากเมนูที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อีกหลายเมนูเอาไปทำยำทำต้ม ส้มตำ โอ้โหมากมาย ว้าว
หลากหลายครับแล้วก็ที่เป็นเมนูอื่นจากกุ้งฝอย
ฉันชอบกินกุ้งเต้นน่ะ

ไปด้วยแล้วกุ้งไปเต้นต่อในท้องอะ

ใช่จริงแล้วดิฉันไม่ได้เต้นเองกุ้งเต้น
เฮ้ยคือกุ้งเต้นเขาเนี่ยสุดยอดเลยนะ
นี่น่ากินน่าทานมากแล้วก็มีตำกุ้ง

ถามว่าราคาแพงไหม บอกเลยว่าไม่แพงครับ ส้มตำต่างๆน่าจะอยู่ที่สัก ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเท่าไหร่ อุ๊ย
ตำไหลบัวกุ้งสด

แล้วก็ส่วนเมนูที่เราแนะนำไปก็คือกุ้งฝอยทอด
หรือไม่ก็กุ้งกระด้งทอดที่อยู่ในจานเนี่ย

ที่ร้านครัวอีสานห้าพัฒนาคารภูทรอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
โทรไปสอบถามว่าอยู่ตรงไหน
หรือว่าจะไปสำรองที่นั่งก็หมายเลขนี้ครับ
ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ตอนสิบโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มเลยนะ
กินได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงเย็นช่วงดึกก็ไปทานกันได้

เมนูน่ารับทานทุกอย่างเลยดูสิ
ไม่ถูกเลยว่าจะทานอะไรก่อนดีคุณ

กุ้งฝอยทอดยักษ์ยักษ์โอ้ย
คืออีกหนึ่งเมนูที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่ตำไหลบัวเนี่ยเราเคยทานกันแล้วนะ

มันได้รสชาติที่อร่อยกรอบหวานมันพอดี
คือถ้าร้านไหนทำอร่อยรับรองสุดยอดเลยเมนูนี้บางคนอาจจะไม่เคยทานแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้

แต่ไปตอนนี้ไม่ได้ถ้าเกิดไปตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไม่จ่ายค่าตัว

ค่ะพอดีแหละเขาเปิดสิบโมงเนี่ย
ใช่พอดีเลยใครอยู่แถวนั้นก็อย่าลืมไปทานกันด้วยนะคะ